ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่นครนายก
แต่ว่าเจอลูกค้าคงเมาได้ที่แหละ
ปีนเข้าไปคือน้องผู้หญิงเข้าไปในห้องพักเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำ
ในข่าวนะครับหมอนี่เข้าไปแก้ผ้า

น้องออกมาปั๊บพยายามจะข่มขืนเขานะฮะ
ผู้เสียหายคือนางสาวจิราวัลอายุยี่สิบเจ็ดปี
เล่าบอกว่าคืนวันเสาร์นะครับ
มีลูกค้าห้าคนเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสอง
จ้างให้ไปชงเหล้าในงานเลี้ยงที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ตะบนหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
แต่ในตุ้ยในตุ้ยคนนี้อายุสี่สิบปีได้

งัดหน้าต่างห้องเข้ามาแก้ผ้าล่อนจ้อนรอเลยว่างั้นเถอะ
พยายามจะปล้ำเธอจะข่มขืนเธอ

เธอบอกหายใจไม่ออกเกือบตาย
คือเพื่อนของผู้ก่อเหตุนั่นแหละเป็นคนมาช่วยไว้
หลังเกิดเหตุคนจ้างงานนะฮะก็ทักมาขอขอโทษขอเคลียร์นะครับ
แล้วบอกว่าอย่าให้เรื่องถึงตำรวจเลยนะแล้วโอนเงินให้สามพันบาท
บอกว่าค่าชงเหล้าสี่ชั่วโมงพันห้าแล้วที่เหลือเป็นเงินชดเชยค่าเสียหาย
แต่ผู้เสียหายโอนเงินคืนไปครับยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ที่ผ่านมากลุ่มของในตุ้ยเนี่ยเคยจ้างไปชงเหล้าแล้วหนึ่งครั้งนะ
แต่ครั้งก่อนก็ไม่เห็นมีพฤติการแบบนี้
ผู้เสียหายยอมรับว่าเจอแบบนี้ตกใจมากทำงานมาหลายปีเพิ่งเจอลูกค้าแบบนี้ฮะ
เหมือนจะเอาให้ตายเลยอะแบบหายใจแล้วก็หายใจไม่ออกแล้วอะ
เรารู้สึกไงบ้างตอนนี้ ตอนนี้ยังตกใจอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่เคยไม่เคยแบบทำงานมาหลายปีมากไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเขาบอกโอเคอย่าให้เรื่องถึงตำ

เขาบอกว่าไม่ได้ทำเขาเรียกไปเคลียร์ค่าตัวเฉย
นายวัชระอายุยี่สิบเจ็ดปี

เล่าบอกว่าทราบเรื่องคือแฟนกลับมาถึงบ้านร้องไห้
แล้วก็โทรกลับมาในภายหลังอ้างว่า
ไม่ได้ทำอะไรแต่เรียกไปเคลียร์ค่าตัวเท่านั้นนะฮะแล้วก็จะนัดเคลียร์กันแต่ก็ไม่มาตามนัดอีกติดต่อก็ไม่ได้สาเหตุมาจากผู้ก่อเหตุเมาแล้วขาดสติไปแล้ว
วันนี้ครับผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองนครนายกแล้วนะครับ
ก็จะไปตรวจร่างกายน้องผู้หญิงนะ
ที่โรงพยาบาล นครนายก แล้วเดี๋ยวตำรวจจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาต่อไปครับ อืมค่ะ ค่ะ